ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่

บลูพาวเวอร์ ร้องได้

สไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใครแบบนี้

ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดี

ร้องได้ให้ล้าน
ย่อยอาหารพร้อมกับเสียงหัวเราะกับเราได้
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้หมด

หมดโปรโมชั่นหมดแคมเปญไปแล้วนะครับร้องได้ลูกทุ่งรวมพลคนช้ำ
ก็ได้คืนความสุขให้กับเขาไปแล้วทั้งแปดท่านนะครับ
ใหญ่แล้วก็จะหายช้ำกันไป
ประสบความสำเร็จล่าสุดคนสุดท้ายก็คือคุณหนูตรี
รับไปหกหมื่นบาทนะครับแล้วก็กลับบ้านไปสบายกันไป
ตอนนี้ก็หมดช่วงนั้นไปแล้วก็จะมาเหลือผู้แข่งขันปกติ
ตอนนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว

ขอต้อนรับคุณวิทย์คุณก๊อฟนะครับคุณเพิ่มภูมิและน้องน้ำส้ม

สวัสดีครับ
ก่อนเรามีห้าท่านตอนนี้เอาเหลือสี่ท่านพอเพื่อต้องการคุณภาพ
ทั้งสี่ท่านตอนนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ขึ้นมาร้องเพลงกับเรา
แต่ว่าสงสัยอย่างหนึ่งคุณป่าแอบเห็นอะไรก็ไม่รู้
แวบไอ้แดงตรงนั้นมันคืออะไรอะ
ตอนนี้นะครับการคัดเลือกผู้ที่จะขึ้นมาร้องได้ให้ล้านของเรา
เราได้เปลี่ยนเพื่อความรัดกลุ่มเพื่อความรวดเร็วเฉียบแหลม
ต่อไปนี้นะครับผมบอกว่ากดปุ่มได้เนี่ยกดเลยและไม่ต้องมาตอบ

ไฟใครติดคนนั้นขึ้นมาเลย
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเอามือแตะไว้ที่หูของตัวเองนะครับ
ระวัง

ถ้ากดไฟได้แบบนี้ค่ะ
ขอเชิญน้องน้ำส้มสาวเสียงใสใจกระตันยู
ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราบนเวทีเลยค่ะ

หรือว่ามีใครเป็นนักดนตรีไหมทำไมเราถึงมีใจรักในการร้องเพลง ก็น่าจะได้จากคุณพ่อค่ะคุณพ่อก็คือร้องร้องเพลงเป็นเมื่อก่อนตอนคุณพ่อหนุ่มๆก็ประกวดร้องเพลงเหมือนกันค่ะ อ๋อเป็นสายประกวดวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเป็นสายประกวดวันนี้คุณพ่อคุณ แม่มาสวัสดีครับ
พ่อคุณแม่ครับ

ตรงข้อมือยังไม่ได้ผ่านะคุณพ่อเนาะ

ผ่าตัดจุดหนึ่งเนี่ยประมาณ

ก็ต้องใช้เงินมากพอสมควรทีเดียว

น้ำส้มแบบทำงานแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่
เก่งจังเลยดูแลคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่กี่ปีแล้วคะที่แม่คุณพ่อคุณแม่ทำงาน

คุณไปเอาศาสตร์และสินการทำขวัญนั่งมาจากไหน

เหมือนกับพยายามฟังแล้วก็เหมือน

แล้วก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินแห่งชาติ

เห็นว่าหนูร้องเพลงลูกทุ่งได้น่าจะแหล่ได้อะไรได้อย่างนี้ค่ะ
ก็เลยชักชวนแล้วก็สอนวิชาให้ถ่ายทอดวิชาให้
ขอฟังสักหน่อยได้ไหมคะ แบบโอ้โหเขาจะมีช่วงไหนอะช่วงที่แบบ ได้
สอนนาคสอนนาคที่แบบ แม่ปวดท้องอย่างเงี้ย คุณความดีของ

ง แสนสงสารมารดา มาเจ็บท้อง
ได้แต่ร้องโอดโอย

ยัง หวน
เจ็บจนถึงที่สุด
อ
เจ็บเสียจวน
ใจแทบหลุดสุดเชียร์

เอาล่ะนั่นก็เป็นพื้นฐานของน้องน้ำส้มนะฮะ

เราไม่ห่วงแน่นอนนะครับเพราะว่าโชคโชนนี่
นี่เห็นตัวเล็กแค่นี้นี่ผ่านเวทีมาเป็นพัน

กับเวทีอันนี้ยังไงครับความรู้สึกอันไหนมันตื่นเต้นกว่ากัน
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่สุดเท่าที่หนูเคยประกวดร้องเพลงมาแล้วค่ะ
เวทีใหญ่จัดกวดประจำจังหวัดอันนี้ก็ไม่ตื่นเต้นเท่านี้
ไม่ตื่นเต้นค่ะคือมันมันมันคนละความรู้สึกอะค่ะ

คืออย่างการประกวดร้องเพลงทั่วไปอย่างนี้
คือเราเรามีการเตรียมตัวเรามีการเตรียมพร้อม
เราไปตรงนั้นเรารู้ว่าเราไปเนี่ยเราจะร้องเพลงอะไร

แต่เนี้ยค่ะตอนนี้นะตอนนี้หนูขึ้นมายืน

แล้วไม่ใช่ร้องให้ดีต้องร้องให้ถูก
ร้องให้ถูกเนื้อในเพลงนั้น

ถ้วยเยอะแบบนี้จะทำได้กี่เพลง
มาดูกันแล้ววันนี้น้องน้ำส้มก็มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ
มาเป็นกำลังใจถึงเวทีตรงนี้เลยนะครับ
ก็น่าจะมีกำลังใจที่ดีนะครับ

แต่ก่อนที่จะร้องตอนนี้ที่นั่งของน้องน้ำฝนนะครับมาแล้วนะครับ
คุณทองม้วนนะครับได้มานั่งอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ

ก็เป็นผู้แข่งขันอีกท่านหนึ่งนะครับตอนนี้มารออยู่นะครับให้ครบทั้งสี่ท่านนะฮะ
มาถึงเพลงแรกกันเลยเอาละครับ
เพลงที่หนึ่งครับมูลค่า ห้าพัน บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

เพลงนี้นะฮะก็เหมือนกับจงใจให้น้องน้ำส้มเขาโชว์เสียงจริง
จริงค่ะ เพลงนี้ต้องมีเนื้อเสียงที่ดีค่ะเราจะได้ฟังเพลงเพราะกันล่ะ
เป็นไงครับเพลงนี้ฟังไปแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรก หยุดไม่ได้ยังไงต้องร้อง
แต่ว่ามีสิ่งที่จะช่วยได้อย่างเดียวก็คือตัวช่วย นะฮะ ตัดสินใจให้ดี
ถ้าเกิดว่ามันไม่มั่นใจเลยใช้ตัวช่วยใช้ได้เลยตั้งแต่เพลงแรกไม่มีใครว่า
ไม่มีใครคิดอย่างนั้นอาจจะมีพี่คนนึงแต่ว่าอย่าไปถือสาพี่เลย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
น้ำส้มครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

เมื่อรักกันก็ชื่อ เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุฉะไหนใจยังไม่จำ
ว่ารักธรรม
ให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง
แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้
เรื่องเจ็บหรือดี
มีทุกเวลา
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริงยิ่งชีวา
พระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ฉันจำช้ำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้
แต่น่าเสียดาย
ใจ ทศกัณฐ์
ความตื่นเต้นระดับไหนหนึ่งถึงสิบ โอ้โห โอ้ยเกินร้อยเลยค่ะ เกินร้อยนี่ความมั่นใจหรือความตื่นเต้นคะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นนี่ขนาดผ่านเวทีประกวดมา
เป็นพันเวทีนะครับยังมี

ไม่ให้ผิดใช่ไหมนี่ไงล่ะมา

ชี้ชะตากันเลยมา โอ้เหมือนแบบว่า
ตัวเล็กแล้วแบบต้องโดนแบบตัวเล็กลงไปอีก

มูลค่าห้าพันบาท
น้ำส้มร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่า ห้าพัน บาท
น้ำส้มร้อง น้ำส้ม
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง